มุทรสาครสามีเก่ากับสามีใหม่ค่ะสามีเก่าเนี่ยนะคะโทรขู่ว่าจะไปฆ่าสามีใหม่
แล้ววันหนึ่งเนี่ยก็บุกเข้าไปในบ้านเขาจะไปทำร้ายร่างกายนะคะ
ปรากฏว่าสามีใหม่คว้ามีดดาบฟันเสียชีวิตค่ะนี่เป็นเหตุการณ์เมื่อช่วงเช้ามืดนะคะ
ที่ตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาครไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่บ้านหลังนึงมีผู้เสียชีวิตอยู่ที่นั่น
คือนายมานัทเติมสายทองอายุสี่สิบปีค่ะคือข้างข้างข้างข้างกายของนายมานัทที่เสียชีวิตเนี่ย
พบมีดดาบยาวประมาณห้าสิบเมตรตกอยู่เล่มหนึ่งด้วยนะคะแล้วก็พบกับนายวงน้อยวรดิต
เป็นผู้ก่อเหตุนั่งรอมอบตัวกับตำรวจค่ะ นายวงน้อยเล่าว่าก่อนเกิดเหตุนายมานัส
ซึ่งเป็นอดีตสามีของภรรยาของเขาเนี่ยค่ะนายมณัฐเนี่ยบุกมาที่บ้านจะมาทำร้าย
ที่ผ่านมาเนี่ยโทรศัพท์มาขู่ฆ่าเขาตลอดเลยเขาก็พยายามจะหลีกเลี่ยง
พยายามระงับอารมณ์จนกระทั่งครั้งล่าสุดเนี่ยนะคะก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นค่ะ
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าอยู่กับภรรยามากว่าสิบปีเลี้ยงลูกของนายมณัฐด้วยนะคะ
ที่เป็นลูกติดมากับภรรยาเนี่ยก็เลี้ยงให้ด้วยก็ถูกขู่ฆ่าเอ่อ

เขาโทรขู่ฆ่าขู่ฆ่ามา

คู่กันเลย เป็น
ไม่ได้เตรียมอะไรเลยก็ยังครับ
ผมก็ป้องกันตัวผมเองเต็มที่เหมือนกัน
เบื้องต้นตำรวจก็คุมตัวนายวงน้อยไปสอบปากคำ
และแจ้งข้อหาฆ่าคนตายนะคะ
จากนั้นก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสมุทรสาคร
ไปดำเนินคดีต่อไปค่ะ